ดังคล้ายกับระเบิดแต่เกิดขึ้นที่อุดรธานีครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะมันมีทั้งที่สมุทรปราการ

ที่อุดรธานีเนี่ยเสียงดังตู้มฮะ

แต่คนจุดเอาประทัดไปยัดใส่มือคนสติไม่ดี
ด้วยความเคารพนะชาวบ้านเรียกกันสั้นๆใส่มือคนบ้า
ทำแบบนี้ไปดูครับ

ที่ฉันให้คำจำกัดความสามตัวอักษรตรงข้ามกับคำว่าดีอะค่ะ
คือให้ผู้ชายที่เขาสติไม่ดี

ประทัดไว้แล้วห้ามทิ้งห้ามโยน

จุดแล้วมันจะดังไปปั้งบนฟ้าให้เขาจับก้านไว้
แล้วให้ปล่อยออกไปจากมือปกติมันต้องปักพื้นใช่ไหมฮะ
เล่าแบบนี้เห็นคลิปแบบนี้คุณผู้ชมบอกเลย

เรียกคนบ้าคือคนที่ทำมันบ้ากว่าหรือเปล่าทำแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเพจเฟซบุ๊กนี้เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้
และต้องการเตือนว่าเฮ้ยวัยรุ่นอย่าคึกขนองเกินกว่าเหตุเลย
มีกลุ่มวัยรุ่นครับไปแกล้งชายสติไม่ค่อยดี
หลอกให้เขาจับประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟ
แล้วห้ามโยนด้วยนะ นี่นะฮะ อืม
แฮชแท็กอย่าหาทำโจแสบแกล้งคนบ้าเล่นประทัด
พลเมืองดีก็เลยส่งคลิปนี้มาร้องเรียน

เขาให้คนสติไม่ดีไปกระโดดตบนี่ฮะ
ตายแล้ว เหมือนสันทนาการให้พวกเขาดูอะ
แล้วเขาก็นั่งหัวเราะปรบมือเชียร์
พ่อแม่เห็นพฤติกรรมลูกหลานยังคะ
นั่นสิครับเนี่ย คือกลายเป็นว่าคุณกำลังทำให้ คนคนนี้
เป็นเครื่องมือในการสร้างเสียงหัวเราะกับพวกคุณเหรอ
ไม่แล้วมันเกิดอันตรายกับชีวิตเขานะคุณ
ใช่ครับ ดังนั้นเขาก็เลยต้องร้องเรียนว่าทำแบบนี้ไม่ดีเลยครับ
วัยรุ่นกลุ่มนี้นะเล่นไม่รู้เรื่อง
เอาประทัดให้กับคนสติไม่ดีเขาถือในมือให้จับในมือแล้วก็จุดไฟ
คนแชร์คลิปนี้เยอะมากนะฮะ
จากคลิปเหตุการณ์นี้เราไม่รอช้าลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันหน่อยครับ
ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นโต๊ะม้าหินอ่อนแบบในคลิปนี่แหละ
โต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้ปรากฏว่ามันอยู่เยื้องๆกันกับห้องน้ำ
ภายในสวนสาธารณะหนองสิม นี่นะฮะที่สวนนี้นะสวนสาธารณะหนองสิม ในชุมชนเทศบาลเก้าตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีเทียบกันให้เห็นเลยเห็นไหมฮะสีของม้าหินเนี่ย ค่ะ อืม
ประทัดที่ผมบอกแล้วที่พี่คนเมื่อกี้เขาต้องถือในมือหน้าตาเป็นแบบนี้

นี่แท่งแดงๆเล็กๆแบบนี้ อันนิดเดียวเองอะค่ะ
แต่เวลาจุดแล้วมันดังปั้งโป้งนี่มันก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ

และยังมีเศษซากหลงเหลืออยู่ด้วยนะครับ
นี่คือหลักฐานที่เจอบริเวณจุดเกิดเหตุ

ไปเจอกับพนักงานที่เขาคอยดูแลห้องน้ำในสวนแห่งนี้
พี่วิยดาครับเล่าให้ฟัง
พี่เห็นคลิปแล้วพี่บอกตรงว่าไม่เหมาะสมเลย
มันจะคึกขนองอะไรกันขนาดนั้น
แล้วเอาจริงนะวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้าใกล้ไม่ได้

ค้อนใส่โดนเครื่องใส่จะทำร้ายร่างกายอีกแบบนี้
แล้วมารวมกลุ่มกันแบบนี้โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมเนี่ย
บางคืนอยู่กันจนถึงใกล้จะสว่าง
ถ้าตำรวจเจ้าหน้าที่ไม่มาไล่ก็ไม่กลับบ้านกัน

ไม่ว่าเขาจะเป็นคนสติดีสติไม่ดี
อย่าไปทำเลยเพราะทุกคนก็เป็นคนเหมือนกัน
ลองฟังฮะ มันไม่เหมาะสมแล้วก็น่าสงสาร
ที่โดนเนาะ มันคึกคะนองอะไรนักหนาเนาะ แล้วพวกนี้นะมัน มันไปใกล้ไม่ได้นะดุไม่ได้นะ มันจะมาทำร้ายเราอีกต่างหากไม่อยากให้คึกคะนองเนาะมัน มัน ทำให้คนอื่นบาดเจ็บนะ ตัวเองก็ สนุก แอืม อืม อืม อืม อืมอืม ต่คนอื่นเจ็บ ตัวเองสนุกแต่คนอื่นเจ็บ
ไม่ควรทำเรามีโอกาสได้คุยกับวัยรุ่นในพื้นที่
เขาก็บอกว่าเออผมก็วัยรุ่นเหมือนกัน

ผมบอกเลยว่าคนที่ทำเนี่ยไม่ดีเลย

คนที่ทำน่ะคือคุณมีสติดีแต่ทำไมไปทำแบบนั้น
เจ้าหน้าที่ต้องกวดขันเพิ่มเติมด้วยนะครับ